กับช่วงเวลาของการสดจริงถึงตัว
เราได้สดผ่านจังหวัดข้ามไปไกลเลย

เชียงใหม่เจ้า เชียงใหม่เจ้าแต่ไม่ใช่พลอยนี้ค่ะ

หลายคนอยากรู้ว่าเคล็ดลับในการที่
เป็นคุณแม่ลูกสี่แล้วยังหุ่นดีหุ่นเสียขนาดนี้
พลอยชิดจันทร์ทำยังไงเอาไปติดตามข่าวนี้กันเลยค่ะ

ทั้งหมดสี่ไร่ค่ะ
นี่ยังไม่รวมไร่ ลำไย นะฮะ ฝน ตกนะคะ โอ้โห
อีกเป็นพันไร่แน่นอนเลย
อันนี้แหละคุณผู้ชมสดจริงถึงตัวจริงนะ

กับภารกิจยามเช้าของคุณแม่ลูกสี่คนสวยนะคะ
พร้อมกับทักทายทายาทคนสุดท้องอย่างน้องซิลินค่ะ
ลูกสาววัยขวบเศษที่โผล่มาอวดความน่ารัก
ความสดใสผ่านหน้าจอกันด้วยเมื่อเช้านี้
แล้วก็ยังได้เห็นบ้านหลังงามบนเนื้อที่สี่ไร่ด้วย

ในการดูแลตัวเองจนเป๊ะปังไม่แพ้สาวโสดว่า

ออกกำลังกายค่ะพร้อมกับโชว์หลักฐาน
ทั้งที่เธอผ่านการมีทายาทมาแล้วถึงสี่คน
ค่ะ สี่โอ้ขาทั้งขาทั้งเอว ทำงานไปด้วยเลี้ยงลูกไปด้วย
ดูแลบ้านดูแลครอบครัวเนาะแล้วก็ทำธุรกิจไปด้วยค่ะ
แต่โชคดีที่แบบออฟฟิศพลอยอยู่ในบ้าน

ก็เลยแบบดีหน่อยเราสามารถแบบแวบไปแวบมา
เมื่อเช้าก็คืออยู่กับลูกเสร็จปุ๊บเดินมาที่ออฟฟิศมาดูงานนิดหน่อย
เป็นอะไรที่แบบว่าเราเราเล่นกันเพราะว่ามันกำลังฮิตเนาะ

แล้วก็มาแบบว่าลองทาบดูซิว่าเราได้อยู่ไหมอะไร

พอลูกลูกผักลูกสี่แล้ว

ยังเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่าอ่าไหนดูกันหน่อยฮะ
อ่าดูกันหน่อยนะคะเดี๋ยว

คุณผู้ ชม ผู้หญิงดูกันนะผู้หญิงกลัวเหลือเกินนะครับ

มาดูนี่ฮะ คนนี้แม่ลูกสี่หุ่นเป็นไงฮะตอนนี้ นะคะเปิดให้ดูใส่เกงขาสั้น ไหน
เอ สี่ อยู่เปล่า โอ้โห เดี๋ยวนะคะ ขาพี่พลอยเท่าแขนดิฉันเลย เล็กกว่า เอ สี่ ลูกสี่โอ้ขาทั้งขาทั้ง เอว ตาย แล้ว

แล้วก็ต้องมีลูกสี่ คือคือ คือ จริง ๆ เออ คือจริงๆแล้วก็ อ่าเราเราเลี้ยงลูกเนี่ยมันก็มันก็เป็นอะไรที่ใช้พลังงานเยอะด้วยนะคะ ต้องมีลูกสี่ ก่อนเฮ้ยไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่ว่าพลอยก็นั่นแหละอย่างที่บอกคือเรายิ่งเป็นคุณแม่เราจะแบบเราจะยอมไม่ได้จะยอมให้ แบบว่าสาวๆไม่ได้เราต้อง เรา ต้องแบบ คือรู้สึกว่าทำไมเป็นแม่เราต้องอ้วนต้องเพลทต้องโบ๊ะ ต้องแบบ ต้องพลาดต้อง เสียด้วยอะไรเงี้ยคือรู้สึกว่าต้องต้องดูแลตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ อืม ค่ะ เออเอออืม อ๋อ
พลอยก็ออกกำลังกายช่วงที่อยากจะลดเนี่ยออกกำลังกายหนักมาก
ถือว่าเธอรับบทหนักจริงนะคุณผู้ชมลูกก็ตั้งสี่คนแล้วเธอเลี้ยงเองด้วยนะ